ดูเจ้าของร้านกะเพราเมืองขอนแก่นเขาผุดไอเดียขึ้นมาแปลกใหม่นะครับ
ที่จะเรียกว่าตอบโจทย์ตอบสนองลูกค้าประเภทกวนมึนฮา
เป็นลูกค้ามาหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งกวนบ้าง มึนๆมาบ้าง แล้วก็ ฮาๆมาบ้างนะครับ ใช่ใช่ค่ะ
ที่นี่เขาขายเมนูแค่สองเมนูเกี่ยวกับเรื่องของกะเพรา
แต่ที่แหวกแนวไม่เหมือนใครคือเรื่องของอะไรไปดูกันเลยดีกว่าฮะ
แน่นะ ครับเดี๋ยวจะได้เห็น เจ้าของร้านคว้าเขียงออกมา เจ็ดแปลกไหม
ไม่ได้เอาไปรองสับหมูที่ไหนนะคุณ

ภาชนะรองใส่อาหารตามสั่งพร้อมเสิร์ฟบนเขียงแบบนี้เลย
บอกว่าไม่เหมือนใครในโลกร้านนี้ร้านเดียว
คุณจะสั่งเสิร์ฟบนเขียงฉันก็เสิร์ฟให้
หรือว่าใครจะสั่งให้เสิร์ฟบนตาชั่งก็เสิร์ฟให้
มีกระเพราที่คุณผู้ชมสั่งหรือว่าลูกค้าสั่งในหม้อหุงข้าวก็เสิร์ฟ
ส่วนที่แปลกสุดที่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่า
เคยมีลูกค้าสั่งก็คือกระเพราบนแผ่นเสียง
เอาสินี่กะเพราบนตาชั่งแล้วจะกินกันอย่างไร
ก็จะได้รู้ว่าเราทานไปกี่กรัมโปรตีนกี่กรัม

ก็ถือว่าเป็นไอเดียเก๋ของเจ้าของร้านนะครับ
บอกว่าร้านแล้วแต่กระเพราแท้อันนี้คือชื่อร้านเขานะ
เก๋ทีเดียวตั้งอยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละครับ

แต่ตอนนี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
แม้ว่าจะมีแค่เมนูกระเพราก็ตามนะครับ
บอกว่าเจ้าของอารมณ์ดีไอเดียก็บันเจิดนะครับ
แล้วก็คุณลูกค้าก็มาแบบทั้งกวนทั้งหมื่นทั้งหา

หนุ่มเพื่อนซีจักรพลศรีตระกูล
แล้วก็นพรัชอุนานาคเจ้าของร้าน
ขอบคุณผองเพื่อนสุดกวนต้นเรื่องนะฮะทำให้ไอเดียเก๋
แม้ทั้งร้านจะขายแค่เมนูข้าวราดกระเพราปลอดถั่วฝักยาว

แต่ก็สร้างจุดขายของร้านให้โดดเด่น
แล้วก็เป็นที่รู้จักมาถึงทุกวันนี้ครับ
มาจากเพื่อนสนิทกันที่มาเป็นลูกค้าฮะแล้วเขาก็กวนขอหนักๆหน่อยเออแค่นั้นแหละฮะวันแรกครับผม ก็เลยเป็นที่มาจนถึงทุกวัน ใช่แล้วเขาก็ถ่ายรูปลง
เขาก็ได้จานข้าวหมาไปซึ่งหมายถึงเป็นจานใหม่นะฮะ
เราซื้อมาซึ่ง เราไม่ ให้ใครเออซื้อเอาเอามาใส่กินข้าวเองฮะล้าง ล้างแล้ว
เขาก็เลยขอ ก็ทำให้แล้วก็ต่อไข่ดิบลงไป
แล้วก็เปื่อยใส่เปลือกไข่ลงไปบนกะเพรา
แล้วเพื่อนก็ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊คแล้วคนก็เริ่มถามถาม
แล้วเพื่อนคนอื่นเขาก็มาด้วย
หมายถึงเพื่อนของผมเพื่อนของอามี่เพื่อนของน้องในร้าน
ก็ขอหน่อยขอแปลกเอาฮาเฉย
แล้วก็ถ่ายลงก็กลายเป็นลูกค้าเริ่มเห็น
ก็เริ่มมาขอเรื่อยขอเรื่อย
และที่สำคัญทุกคนที่มาขอเขาบอกว่า
ไม่ซ้ำนะพี่ไม่ซ้ำนะครับ

ลูกค้าเหมือนกันแล้วดูเธอสั่งสิ

แต่ท้ายที่สุดที่เต็มกระมังแบบนี้
เธอกินหมดนะครับ
พอมาเห็นแบบคอนเซ็ปต์ร้านว่าเออน่ารักดี
เหมือนแบบเพื่อนมาร่วมทำด้วยกันพี่น้อง

มันก็เป็นอะไรที่แบบเบสิกกินง่าย
แล้วก็คาดหวังมากว่าภาชนะที่จะมาถึงเราวันจะคืออะไร
ก็สั่งเมนูแบบเหมือนชื่อร้านนะคะ
แล้วแต่เลย แล้วแต่พ่อครัวจะจัดมาให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สรุปว่าได้จานเท่านี้ จานเท่านี้
แล้วก็สารพัดสารพัดทุกอย่างอยู่ในนี้
ก็เป็นแบบมีไข่ข้น ไข่เจียว ไข่ดาว แล้วก็ไข่ออนเซน
ก็สุดท้ายก็หมดค่ะ

สุดท้ายก็หมดกระมัง เออนะครับก็ลูกค้าส่วนใหญ่ยอมรับนะครับ
ว่าร้านขายอาหารตามสั่งโดยเฉพาะเมนูกะเพราจริงแล้ว

ใครก็สั่งได้ถือว่าเป็นเมนูจานโปรด
คิดอะไรไม่ ออกก็ กะเพรา ค่ะใช่ คิดอะไรไม่ออกก็สั่ง กระเพรากับเมนูไข่นะฮะ แต่ร้านนี้ด้วยไอเดียจริงๆนะครับ
ก็ถือว่าเจ๋งสุดเจ้าของร้านก็ดูกวนมึนๆฮาๆเหมือนกันนะ

แล้วก็โปรโมทครั้งแรกแหมโปรโมทใส่จานถ้วยข้าวสุนัข ค่ะ